เรื่องนี้กันต่อหน่อยเล่าไปตั้งแต่ต้นรายการ
ว่าเอ๊ะพ่อเด็กเหรอทำไมอุ้มเด็กสามเดือน
แล้วจับเวียงไปเวียงมาโยนไปโยนมาแล้ว
คือบางทีก็จับมือเดียวแล้วมันดูแบบอันตรายมากอะค่ะ

พลเมืองดีเขาเลยต้องแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

สงสารเด็กเป็นห่วงเด็กตัวเล็กนิดเดียว

ที่มูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีนะคะ

แม่ของเด็กคือนางเสาติ๊กนามสมมุติอายุ สามสิบเอ็ด

มีลูกสาวสองคนคนโตสามขวบไปอยู่กับพ่อ
คนเล็กสามเดือนเป็นโรคหัวใจมาอยู่กับแม่
คุณสุชาดานักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปนะคะ
ได้ข้อมูลจากชาวบ้านมาว่าช่วง ช่วงต้นปีเนี่ยค่ะ
นางสาวติ๊กเนี่ยเลิกกับสามีเก่า
แล้วก็มาอยู่กินกับนายเจรนามสมมุติอายุสี่สิบปีสามีใหม่
แล้วทั้งคู่กลายเป็นว่าเสพยาเสพติดกันทั้งคู่เลย
ตัวแม่เด็กเสพมาหลายปีจนเริ่มมีอาการทางประสาท
คุณผู้ชมคะแม่เด็กเนี่ยนะบางทีก็พูดคนเดียว
บางทีก็นั่งยิ้มคนเดียวหัวเราะคนเดียว
แต่บางทีก็โมโหขึ้นมาแบบไม่มีเหตุผลแล้วฉุนเฉียวอะค่ะ ครับ
ทีมข่าวของเราคุยกับแม่เด็กเลยนะแม่เด็กคุยไปน้ำตาไหลไป
บอกว่าเธอกับสามีใหม่ไม่ได้ทำร้ายร่างกายลูกสาววัยสามเดือนนะ
คลิปที่เห็นเล่นกัน หยอกล้อกันล้อเล่นกัน
แล้วก็ถ่ายคลิปลงติ๊กต๊อกใครเขาก็ทำกันนี่
เขาก็เล่นกับลูกถ่ายคลิปลงติ๊กต๊อก
ก่อนถ่ายคือลูกสาวร้องนายเจรสามีใหม่เลยอุ้ม
แล้วหยอกเล่นลูกสาวเลยหัวเราะ
แต่ในภาพมันเลยดูหวาดเสียวคนเลยเข้าใจผิด

ประเด็นยาเสพติดเธอยอมรับว่าเคยเสพ
พอถูกจับเลิกยาอย่างจริงจังเพราะสงสารลูกสาว

เธอบอกว่าเธอกับสามีใหม่พร้อมที่จะตรวจหาสารเสพติดในร่างกาย
พร้อมที่จะให้นำตัวลูกสาววัยสามเดือนไปตรวจร่างกายได้เลย
ไม่มีการทำร้ายร่างกายไม่มีการบาดเจ็บอะไร
เธออยากจะยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองอยากดูแลลูกเองค่ะ คือเพื่อความสบายใจอะค่ะ เพื่อความสบายใจของคนที่เขามาตรวจสอบว่าลูก
ทำร้ายไหมอะไรไหมมีบาดแผลตรงไหนไหม คือให้เขาตรวจสอบได้เลย ค่ะให้เขาตรวจสอบได้เลย คือหนูก็อยากจะบอกค่ะว่าหนูรักลูก ไม่มีทางที่จะทำร้ายลูก ค่ะ
ไม่มีแม่คนไหนที่ทำร้ายลูกถึงแม้จะติดยา
ก็ไม่ใช่ว่าจะทุกคนที่จะต้องมาทุบตีลูก
ไม่มีแบบนั้นแน่นอนค่ะ ค่ะ

ถ้าพูดตอนนี้ได้หนูอยากได้ลูกคืนนะคะ
ทีมข่าวของเราก็คุยกับนายเจรพ่อเลี้ยงด้วยนะคะ
เขาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวเขาจะลองทำให้ดู

ว่าเขาไม่ได้ทำร้ายลูกจริง
เขาแค่เล่นอุ้มเล่น
เขาบอกเขาเล่นเหมือนแบบชิงช้าสวรรค์
ยกตัวเด็กให้สูงโยกไปโยกมา

เขาบอกว่าก็พอทำแบบนี้เด็กก็หัวเราะนะ
จากร้องไห้อยู่ก็หยุดนะ ก็ไม่
ได้คิดว่าจะทำให้เกิดอันตรายกับเด็กขอโทษถ้าทำให้หลายคนเป็นห่วงขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเตือนเดี๋ยวลองดูหน่อยนะคะเขาลองจำลองเหตุการณ์ให้ดู
ลองใช้ตุ๊กตาแล้วก็แกว่งไปแกว่งมาค่ะ

แต่ด้วยความที่เด็กสามเดือนตัวเล็กมาก
คนเห็นก็อดเป็นห่วงไม่ได้จริง
กลัวจะหลุดมือกลัวจะบาดเจ็บอะนะคะ
ส่วนประเด็นสำคัญอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของยาเสพติด
ตัวนายเจรพ่อเลี้ยงยอมรับว่าเคยเสพยาบ้า
แต่ไม่เคยเมาทำร้ายลูกเลี้ยงนะ
เมื่อเดือนก่อนตั้งใจจะเลิกยาเสพติดอย่างจริงจัง

คุณผู้ชมคะผลตรวจก็เหมือนกับว่าไม่ได้มีสารเสพติดในร่างกาย
ก็เลยบอกกับทีมข่าวของเราว่าอยากให้ทุกคนให้โอกาสหน่อยได้ไหม
ทั้งตัวพ่อเลี้ยงเองทั้งตัวแม่เด็กเอง
อยากได้ลูกคืนมาอยากจะเลี้ยงลูกกันเหมือนเดิม
คือเบื้องต้นเนี่ยนะคะทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นครสวรรค์
พาตัวเด็กไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
เด็กก็ไม่ได้มีร่องรอยการถูกทำร้ายอะไรนะคะพี่อุ๋ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าขอดูแลเด็กก่อน
ชั่วโมงถ้ามีความผิดปกติอะไร
ก็จะต้องแจ้งความตัวแม่เด็กและพ่อเลี้ยงเด็ก
เดี๋ยวก็ต้องดูตามกระบวนการขั้นตอนนะคะ
เด็กจะสามารถกลับไปอยู่กับแม่และพ่อเลี้ยงได้ไหม